หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแนะแนวคิดให้ยกเลิกสารแอมเฟตามีน
ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการผลิตยาบ้าออกจากบัญชี
เพื่อปรับวิธีขจัดยาบ้านะครับ
ก็ส่งผลให้หลายฝ่ายออกมาแสดงความเห็น
รวมไปถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นกันครับ
โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงแนวคิดการเปลี่ยนยาเสพติด
ประเภทแอมเฟตามินว่าเป็นสิ่งที่เวทีโลกหารือกันมาแล้ว
และไทยก็รับเรื่องมาศึกษาต่อ
ทั้งนี้ต้องมองในแง่มิติต่างของแต่ละประเทศ
ซึ่งต่างประเทศอาจจะมีแนวทางดูแลควบคุมไม่ให้มีปัญหา

เพราะว่าขนาดมีกฎหมายก็ยังไม่สามารถบังคับใช้ได้
ส่วนพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษร

กล่าวถึงแนวคิดในการนำสารเม็ดแอมเฟตามิน
เอามาใช้ประโยชน์บำบัดผู้เสพยาว่าส่วนตัว
พ้องด้วยกับแนวคิดนี้เพราะว่าเป็นกระบวนการทางการแพทย์
ที่ต้องดำเนินการควบคู่กับการจับกลุ่มปราบปราม
ไม่ใช่การทำให้ยาบ้าเป็นสิ่งถูกกฎหมาย
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงยุติธรรมกำชับให้เร่งรัดปราบปรามอยู่แล้ว
เป็นเรื่องที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามยาเสพติด
เคยหารือกับกระทรวงสาธารณสุขมานานแล้ว
ซึ่งแพทย์วิเคราะห์จำเป็นต้องใช้องค์ประกอบทางเคมีส่วนหนึ่งของยาบ้า
ไปใช้เป็นสารตั้งต้นในการบำบัดรักษาผู้ติดยาให้หายขาด
ส่วนการจับกลุ่มก็จำเป็นต้องเดินหน้าปราบในลักษณะคู่ขนานเช่นกัน
ขณะที่นายแพทย์นพรชื่นกลิ่นผู้อำนวยการองค์การเพศรัชกรรมแสดงความเห็นว่า
หากรัฐบาลมีนโยบายตามกระแสนี้จริงก็พร้อมที่จะสนองนโยบาย
แต่ต้องมาคุยกันในเรื่องของมาตรฐานและการควบคุมการผลิต
ทั้งนี้ต้องดูความชัดเจนของรัฐบาลอีกครั้งก่อน